หลังจากที่ได้มีการรายงานคำพิพากษาในคดีนี้
ก็ทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจกับชาวพม่าในบางส่วน

นอกจากนั้นแล้วเว็บไซต์อีรวดีของพม่าก็ได้มีการรายงาน

ประมาณ ยี่สิบ คนได้ไปถือป้ายประท้วงอยู่
ที่หน้าสถานทูตไทยหน้านครย่างกุ้ง

ก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาสั่งให้มีการสลายการชุมนุม
ซึ่งคดีนี้ก็เป็นที่สนใจของประชาชน
ทั้งในประเทศไทยในอังกฤษแล้วก็ในพม่านะครับ

จะย้อนรอยเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นครับ
ปฐมบทของเหตุการณ์ครั้งนี้
เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กันยายน สองพัน
เกิดเหตุคนร้ายฆ่านายเดวิดวิลเลี่ยม
และนางสาวฮาน่าวิทริตริมหาดเกาะเต่าจังหวัดสุราชธานี
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบหลักฐานเป็นจอบขุดดินเปื้อนเลือด
ถุงปุ๋ยสีแดงถุงยางอนามัยและก้นบุหรี่ตกอยู่
จึงเก็บมาตรวจ ดี เอ็น เอ นำไปเปรียบเทียบกับคนร้าย
การสอบสวนดำเนินไปกว่าสองสัปดาห์
จนกระทั่งตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้ทุกด้าน
สามารถจับกลุ่มนายวินกับนายซอ
ชายชาวเมียนมาเอาไว้ได้จึงนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ
พบว่าตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ
จึงแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ขยายผลพบว่าประมาณ สองนาฬิกาของวันที่ สิบห้า กันยายน

คือนายวินนายซอและเพื่อนสัญชาติเดียวกันอีกคน
นั่งเล่นกีต้าดื่มเบียร์บริเวณขอนไม้ใต้ต้นสน
ริมหาดไซรีห่างจากร้านเอซีบาร์ประมาณ สามร้อย เมตร
จากนั้นเห็นนางสาวฮาน่าและนายเดวิดนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเดินผ่านไป
เวลาประมาณสามนาฬิกาเพื่อนแรงงานชาวเมียนมาปลีกตัวไป
นายวินและนายซอเดินไปหยิบจอบที่วางอยู่ในแปลงผัก
ด้านหลังจุดนั่งเล่นกีต้า
แล้วเดินตามนักท่องเที่ยวทั้งสองไป
พบทั้งคู่กำลังพลอดรักกันบนพื้นสายใกล้โขดหิน
จึงทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ
ใช้ด้านสันจอบที่ถือมาฟาดที่ท้ายถอยนายเดวิดจนแน่นิ่ง
ส่วนนางสาวฮาน่าตกใจกรีดร้องขอความช่วยเหลือ
จึงถูกฟาดตรงใบหน้าจนแน่นิ่งไปอีกคน
ก่อนที่คนร้ายจะช่วยกันทำอนาจารย์แล้วหลบหนี
สยองครั้งนี้ตกเป็นที่สนใจของคนในสังคมทันที
มุมหนึ่งเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
ที่ออกมายืนยันในเรื่องของหลักฐานที่รวบรวมเอาไว้ได้

ถึงขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสมัยนั้น
ต้องออกมาเปิดแถลงข่าวปิดคดีด้วยตัวเอง
ขณะที่อีกมุมสังคมก็ยังตั้งคำถามว่า
ตำรวจจับคนร้ายถูกตัวหรือไม่
กลัวว่าจะกลายเป็นการจับแพ้
เหมือนกับหลายคดีที่ผ่านมา
ซึ่งกระแสความข้องใจของคนในสังคม

อังกฤษซึ่งเป็นประเทศของผู้เสียชีวิต
รวมทั้งญาติของผู้ต้องหาชาวเมียนมา
ก็ข้องใจในการทำงานของตำรวจไทยเช่นกัน
จนมีเสียงเรียกร้องให้หาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
จวบจนคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
กระทั่งในที่สุดสารชั้นต้นมีคำสั่งตัดสิน
ประหารชีวิตจำเลยทั้งสองคนให้ตายตกตามกันไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน